สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักถ้าพูดถึงนิยามของความรักมันจำกัดไม่ได้
ไม่ได้นะคู่รักร้อยคู่นะคุณผู้ชมมันก็ร้อยรูปแบบ
ถูกต้อง อย่างเรื่องความรักของพี่เบนชลาทิศด้วยเหมือนกันนะคะ
หลายคนคงทราบกันดีแล้วล่ะว่าพี่เบนเนี่ยมีสามีแต่หลายคนก็ยังไม่ทราบว่าพี่เบนมีสองคน
ก็คือรักเราอยู่ด้วยกันสามคนนะคะมันเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักกันแบบสามคน
เราสองสามคน อุ้ยตาย ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งก็เคยมีภาพสวมแหวนหวานชื่นกันทั้งสามคนเลยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ภาพหวานเหล่านี้ได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว
ทำไมเพราะว่าตัวเขาได้โพสต์ความรู้สึกสุดเศร้าลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าเคยคิดว่าอีกหน่อยเราก็จะกลายเป็นตะลุงแก่อุ๊ยอายสามคนอยู่ด้วยกัน
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไปไหนมาไหนด้วยกันคอยดูแลกันไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่บ้าน
ตอนนี้เหลือกันสองคนแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรก็จะคอยดูแลกันต่อไปอย่างนี้รักเธอมาก
ส่วนอีกข้อความนะคะบอกว่าคนเข้มแข็งเท่ากับคนไม่น่าสงสารไม่แสดงออกไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บ
อย่าแสดงบทผู้ถูกกระทำซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะเข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยรวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับพี่เบนเป็นจำนวนมากนะคะคุณผู้ชม
คือภาพนี้เป็นภาพในอดีตแล้วนะคะคือในโซเชียลถ้าเกิดว่าติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าพี่เบนเนี่ยเขามีแฟนอยู่สองคน
คนนึงเนี่ยคือพี่จิงโจ้ อีกคนนึงคือพี่ตั้ม พี่จิงโจ้เนี่ยเขาบอกว่าคบหาดูใจกันมาก่อนพี่ตั้มคือคบมานานแล้ว เป็นสิบปี นะคะแล้วคนที่เลิกรากันไปเนี่ยคือตัวพี่จิงโจ้อะ อืม เป็นสิบปีค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้นะคะพี่จิง โจ้เขาเคยโพสต์เอาไว้ ว่าฝันดีจ้ะ พี่เบนก็เข้าไปถามว่าบอกใคร แล้วก็มีชาวเน็ตเข้าไปถามว่า โพสต์นี้หรือเปล่าเป็นต้น เหตุของการเลิกรากันซึ่งพี่จิงโจ้เองก็ออกมายอมรับนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าปัญหาเรื่องนี้มันจะมีมือที่สี่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าค่ะ อืม อืม อืม ค่ะ อืม
เรื่องนี้ต้องใช้คำว่ามือที่สี่เพราะ ว่า ตอนนี้มีสามแล้ว โอ้โหตายละ เออ ค่ะ เป็น กำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมความรักมันมีหลากหลายรูปแบบ นะคะ มันอยู่ที่มุมมองความคิดของแต่ละคนนะคะเป็นกำลังใจให้ ทุกทุกฝ่ายเลยจริงๆค่ะ ใช่ เพราะเขามีอยู่สามคนแล้วใช่ แต่ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ เบนแล้วก็ คู่รัก ของพี่เบนด้วยใช่มันไม่ จำกัด ถูก ค่ะ